คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการวัดกำลังกันบ้างดีกว่า
คือไม่ได้ใช้กำลังในการต่อสู้กัน

แต่ใช้วิธีการหาเสียงในการที่จะต่อสู้แข่งขันกันนะครับ
นั่นก็คือสนามเลือกตั้งซ่อมสอสอในพื้นที่ของสงขลา
และชุมพรสงขลาเขตหกชุมพรเขตหนึ่ง
ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปวัดกำลังวัดของใครคุณ
วัดกำลังของพลังประชารัฐคุมโดยบิ๊กป้อม
กับวัดกำลังของประชาธิปัตย์คุมโดยนายจุรินทร์
สรุปแล้วประชาธิปัตย์เนี่ยโอ้โหชิงดำจนได้ทั้งสองพื้นที่เลยนะคุณฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันแสดงถึงอะไรได้บ้างนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ ครับ
ไม่เกินความคาดหมายหรอกครับ
ความคาดหมายที่ว่าการเลือกตั้งซ่อมสอสอเขตหนึ่งชุมพร
เขตหกสงขลา มันจะเป็นเชื้อให้ความบาดหมางระหว่างพรรคพลังประชารัฐ
กับพักประชาธิปัตย์คุกกลุ่นต่อไปอีก
ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งจะจบไปแล้วผ่านพ้นไปแล้ว
ผลที่ออกมาเนี่ยอย่างที่คุณบุ๊คบอกเมื่อสักครู่
คือประชาธิปัตย์ชนะทั้งสองเขต
ท่านจะได้เห็นเพจเห็นภาพ เห็น ตัวเลขในจออีกทีนึงว่า

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
บอกไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
การเลือกตั้งเนี่ย เมื่อมันจบแล้วมันก็จบ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น
พักร่วมรัฐบาลยังทำงานร่วมกันได้เป็นปกติ
คอการเมืองฟังแล้วบอกว่าโอ้

ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเนี่ย มันเห็นเห็นกันอยู่ว่า
มันไม่ใช่เรื่องปกติ และไม่ใช่เรื่องธรรมดา
มันเริ่มตั้งแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย
โดยเฉพาะพักแกนนำรัฐบาลเนี่ย
เขาจะไม่ส่งคนลงไปสู้กับพักร่วมรัฐบาล
แล้วยิ่งถ้าเก้าอี้ตัวเดิม เป็นเก้าอี้ของพรรคร่วมรัฐบาลมาก่อนแล้วเนี่ย
แกนนำไม่มีทางเลยครับที่จะส่งคนไปสู้
ต่อให้รู้ว่าสู้แล้วอาจจะชนะเขาก็ไม่ส่งไปสู้
เขาเรียกกันว่าเป็นมารยาททางการเมืองเป็นกติกาเป็นมารยาท
ผมเนี่ยทำข่าวอยู่ในวงการเมืองมาเกือบห้าสิบปี
ก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ ที่ว่าพรรคแกนนำทำอย่างนี้
กับพรรคร่วมรัฐบาลของตัวเอง อันนี้มันเป็นการ
ติดกระดุมเม็ดแรกก็ติดผิด พอติดกระดุมเม็ดแรกผิด
ที่เหลือมันก็ผิดตามไปเรื่อยมันก็ผิดหมดนั่นแหละ
คือว่าพอตัดสินใจว่าส่งคนลงไปสู้
ก็ติดกระดุมเม็ดที่สองผิดตามไปอีก คือสู้แล้วเนี่ยบอกว่าแพ้ไม่ได้
ต้องชนะ เพราะถ้าแพ้มันจะเสียศักดิ์ศรีความเป็นพรรคแกนนำ
เอาเม็ดที่สามที่ตามมาคือ การปราศัยหาเสียง
ก็ต้องให้ดูเดือดเข้มข้นวิธีการที่จะเอาชนะก็คือ
ต้องปลาใส ดิสเครดิต ทำลายคู่แข่ง
ทำลายคู่แข่งขันซึ่งก็เป็นพักร่วมรัฐบาลนั่นแหละ
บรรยากาศลีลาการปลาใสหาเสียงเป็นลีลาเดียวกันเลยล่ะครับ
ระหว่างพักร่วมรัฐบาลกับพักฝ่ายค้าน ที่เราเคยเห็นว่าเขาสู้กันมาในอดีต
แบบเดียวกันเลย แล้วกระดุมเม็ดที่สี่ที่ติดพอติดผิดต่อไปอีกคือ
หลังรู้ผลการเลือกตั้งแล้ว ก็มีประเด็นเป็นพาดหัวใหญ่วันนี้ตามมา
พลังประชารัฐไพ่หมดรูป ร้อยเอกธรรมนัสลั่นศึกนี้ยังไม่จบ
อ้างมีหลักฐานคู่แข่งทุจริตนี่ ลองฟังบางช่วงบางตอนสิครับ
ร้อยเอกธรรมนัฏบอกว่า ไม่เคยเห็น การโกง
กันแบบนี้มาก่อน ก็ต้องสู้กันต่อไป
ทุจริตกันชัดเจนมาก ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลย
ไม่น่าเชื่อว่าพักการเมืองหนึ่งที่มีภาพทางการเมืองบริสุทธิ์มาตลอดจะเป็นอย่างนี้
นี่ นี่คือบางช่วงบางประโยคของคำให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
หลังจากรู้ผลเมื่อคืนนี้
แล้วอย่างนี้จะยังไง พอสิ้นเสียงร้อยเอกธรรมนัฐ
แน่นอนครับก็มีเสียงตอบโต้ มาจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
ในระดับรองหัวหน้าพัก คือคุณนิพนธ์บุญญามณี
มาทันทีตันควันเลยครับ ประชาธิปัตย์สวนธรรมนัสขี้
พ้ชวนตี ไม่ใช่วิสัยของนักกีฬา
ช่วงหนึ่งคุณนิพนธ์บอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ย
ก็เป็นผู้ใหญ่ในพักเป็นถึงเลขาพัก
พูดแบบนี้ก็เหมือนขี้แพ้ชวนตี
เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่ถ้าพักพลังประชารัฐมีหลักฐานว่าทุจริต

แต่พอแพ้แล้วไปกล่าวหาคนอื่นเสียหายแบบนี้
มันควรจะเลิกใช้ได้แล้ว

ประชาธิปัตย์ไม่ทำอะไรผิดกฎหมายแน่นอน
หากใครทำให้พักเสียหายก็จะใช้สิทธิ์ดำเนินการ

พักการเมืองหนึ่งบอกว่ายังไม่จบ

พักการเมืองหนึ่งทำอย่างนี้บอกว่าเป็นขี้แพ้ชวนตี
ทั้งสองพักนี้เนี่ย เป็นพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน
มันเคยมีเหรอครับที่วงการเมืองที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วแบบนี้มันก็เข้าทางพักฝ่ายค้านสิครับ
คุณสมคิดเชื้อคงสสเพื่อไทย

เขาเป็นรองประธานวิบฝ่ายฝ่ายค้าน

นี่เขาพูดตั้งแต่ยังไม่รู้ผลการเลือกตั้งนะ
เขาบอกว่าไม่ว่าพักไหนจะชนะการเลือกตั้ง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือสภาพของพรรคร่วมรัฐบาลเละตุ้มเป๊ะแล้ว
ไม่มีคำว่าพักร่วมรัฐบาลอีกแล้ว
มีแต่คำว่าพักใครพักมัน
ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะยืนอยู่ได้อีกกี่น้ำ
ความคั่งค้างกินแหนงแคลงใจมันจะส่งผลต่อการประชุมสภา
โดยเฉพาะการพิจารณากฎหมายสำคัญ
คุณสมคิตบอกว่าแพร่แตกแล้ว

ศึกเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่ภาคใต้คราวนี้
สร้างความแตกร้าวของจริง
ไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์ ไม่เห็นปัญหาหรืออย่างไร

ท่านเตรียมนับถอยหลังได้แล้ว
แต่ละพักพกมีดพร้อมทิ้มแทงกันตลอดเวลา
นี่คุณสมคิดบอกท่านเตรียมนับถอยหลังได้แล้ว
ความหมายก็คืออาจจะเกิดปรากฏการณ์สภาล่มให้เห็นถี่ขึ้น
ในช่วงเวลาจากนี้ไป
สิ่งที่จะได้เห็นกฎหมายสำคัญสำคัญที่รัฐบาลเสนอเข้ามาอาจจะถูกตีตก

แล้วมันก็นำไปสู่การยุบสภา
คุณสาธิตวงหนองเตยเมื่อวานนี้บอกว่า
เขาเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมเขตหนึ่งชุมพร

หลังการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้
คงถึงเวลาแล้วที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองพัก
ต้องมาคุยกันจริงจังว่าจะเอายังไง
ก็ดีครับถ้าได้พูดคุยกัน

เพราะว่าคราวนี้ ไม่ใช่ลูกพักนะ ที่ไปปราศัยสู้กันเนี่ย
ที่ไปปลาใสสู้กันดูเดือด
ก็เป็นระดับผู้นำพัก
พลังประชารัฐพลเอกประวิทย์ก็ลงไป ร้อยเอกธรรมนัสก็ไปปราศัยดูเดือด
ประชาธิปัตย์เขาก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของเขา
คุณจุลินก็มีการตอบโต้
ฉะนั้นในทางการเมืองในเชิงบริหาร
รัฐบาลที่มีปัญหาเรื่องความเป็นเอกภาพเนี่ย
มันจะส่งผลต่อการเดินหน้าแก้ปัญหาต่าง

และยิ่งตอนนี้ประชาชนเจอปัญหาอะไรล่ะครับ
รัฐบาลเจอปัญหาอะไรล่ะครับ
รัฐบาลกำลังเจอปัญหารุมร้าวสารพัดสารพันธุ์
ประชาชนก็กำลังประสบความเดือดร้อน
สารพัดสารพันธุ์

เรื่องไม่มีงานทำเรื่องขายของไม่ได้
เรื่องข้าวของแพงเรื่องหมูแพง
เรื่องน้ำมันแพงเรื่องค่าไฟแพง
อะไรต่ออะไรมันตามมาเยอะแยะไปหมด

แก้ปัญหายังไงในเมื่อสภาพของรัฐบาลแบบนี้

จับไม้จับมือเป็นเอกภาพสู้ปัญหา

ขีดเส้นใต้ของวันที่รู้ผลการเลือกตั้งที่สงขลาที่ชุมพร

ซึ่งมันจะจบยังไงคอยตามดูเถอะครับ

ถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งซ่อมที่มีความหมายมีนัยยะ

ปลายเดือนนี้คุณเลือกตั้งซ่อมเขตจตุจักรหลักสี่
อันนี้จะเป็นการวัดกำลังกันเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เกาะติดเกาะติดเลือกตั้งทุกสนามเลยเหมือนกันนะคะ